ฟุตบอลไทยก็ยังมีอีกหนึ่งรายการนะครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลเอฟเอครับในวันพรุ่งนี้
ซึ่งคู่บิ๊กแมทเมืองทองจะเปิดบ้านพบกับบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ
ถือว่าเป็นรายการที่สำคัญมากนะครับ
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอันดับเจ็ดซึ่งในรอบสิบหกทีมสุดท้ายบุรีรัมย์เอาชนะการท่าเรือมาได้ส่วนเมืองทองก็เอาชนะสมุทรปราการมาได้เช่นกันนะครับ

อเลสเดกามาหัวหน้าผู้สอนของบุรีรัมยูเต็ดกล่าวว่า

แต่แน่นอนว่าบุรีรำต้องการผ่านเข้ารอบต่อไป
เพราะหน้าที่ตอนนี้คือการคว้าแชมป์บอลถ้วยให้ได้
รอบแบ่งกลุ่มในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมโดยโยนความกดดันไปให้บุรีรัม
ว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายที่ต้องเจอกับความกดดันมากกว่า

หลังที่ผิดหวังผ้าแชมป์ไทยลีก
ส่วนเราไม่ได้กดดันอะไรแล้วก็เชื่อว่า
ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับก็ยังมีสิงห์เชียงราย
ยูเนเต็ดพบกับเมืองกาญยูเนเต็ดทีมน้องใหม่ในไทย
สองปีหน้านะครับแล้วก็สิบเก้านาฬิกานะครับ

แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับชูแบงคอกพบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ
จากข่าวที่มีชาวจังหวัดสุพรรณบุรีติดโควิด สิบเก้า เพิ่มจำนวน เก้า คน
แล้วก็มีกลุ่มผู้ใกล้ชิดได้เข้าชมเกมฟุตบอลไทยลีกคู่หนีตกชั้นระหว่างสุพรรณบุรี เอฟ ซี กับสุโขทัย เอฟ ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดสาธารณสุขของจังหวัดสุพรรณบุรีโดยนายนพฤทธิ์สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัด
สุพรรณบุรีได้มีการแถลงข่าวความชัดเจนถึงประเด็นดังกล่าวโดยในส่วนของแฟนบอลที่เข้าชมเกมนั้น
เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับกลุ่มที่พบเชื้อเก้าคน
และเป็นหนึ่งในสิบคนที่ไปร่องแพรจังหวัดกาญจนบุรีในกลุ่มเดียวกัน
แต่จากการตรวจเชื้อเบื้องต้นของแฟนบอลลายนี้พบว่า
เป็นคนเดียวที่มีผลออกมาเป็นลบนะครับโดยทางสาธารณสุขได้นำแฟนบอล รายนี้เข้ากักตัวเรียบร้อยแล้ว
ทั้งนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าชายดังกล่าวนั่งอยู่บริเวณใด
แต่แฟนบอลที่เข้าชมในเกมวันนั้นยังถือว่าปลอดภัย
เนื่องจากมาตรการการจัดแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะรัดกลุ่มนะครับ